สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วนะคะจะเจอกับเราสองสาวค่ะ
ขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ มารายงานข่าวแซ่บๆกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะก่อนที่จะไปเจอกับความแซ่บของเจวิที่จะมาแฉแหลกนะคะ
มาเริ่มกันที่ความแซ่บฮอตประหลอดแตกกันก่อนดีกว่า
บอกเลยช่วงนี้ประเทศไทยเรามีครบทุกสิ่งสรรขาดอยู่อย่างเดียวคุณค่ะ
ขาดอูดเพราะมันร้อนเหลือเกินมันร้อนระอุร้อนสิ้นร้อนเปลือง
นะคะโอ้โหแล้วถ้าเราจะมาแต่งตัวเสื้อมิดชิดเสื้อคอเต่ากางเกงขายาวถึงตะตุ่ม
ไม่ใช่ลบภาพนั้นไปตอนนี้ชุดนี้มันเหมาะสุดกับบ้านเรานะฮะ
ท้าแดดกันมาเลยค่ะซุปตาเรานะแดดสี่สิบองศาบ่อยั่นค่ะ
อวดความแซ่บให้พระอาทิตย์ยอมแพ้กันไปนะฮะ
ไฟลุกสุดนี่เลยค่ะจัดมานะคะนางเอกลูกครึ่งจากวิกหมอชิด
แซมมี่คาเวลค่ะมาในชุดว่ายน้ำโอ้โหสูงกว่านี้ก็ตึกใบหยกละมั้ง
สาวแซมมี่ติดโผล่มาก่อนเพื่อน ไปต่อกันที่รุ่นเล็กหลบไป
รุ่นใหญ่จะเดินค่ะแม่ย้อยร้อยแรงม้าแห่งชุมแสง
พี่ใหม่เจริญปูระค่ะขอท้าชนทุกคนเลยอายุอนามห้าสิบไม่ใช่ปัญหานะคะ
แต่รับประกันเลยว่าแซ่บระดับตัวแม่แซ่บแค่ไหนคุณคะ
แซ่บขึ้นหิ้งไม่พอชุดว่ายน้ำลายเสือขึ้นต้นไม้ไปเลย เออจ้า
พูดถึงแม่สามีจะไม่พูดถึงสะพ้ายใหญ่อย่างอิเรนูก็ไม่ได้นะจ๊ะ
เพราะว่านางเอกสาวคนสวยเบลล่ารานีเนี่ยเขาก็เพิ่งแพ็คกระเป๋า
ยกแก๊งเพื่อนซีไปเที่ยวชำกันที่ภูเก็ตแหมแต่ก็น่าเสียดายนะคุณดูแบบนี้
สวยดีแต่ไม่รู้ว่ามีใบสั่งจากพี่เวียหรือเปล่าก็มาสวยแบบซอบใส
ก็จะเป็นหมวกแล้วก็มีโปรงมีปิดอะไรอย่างนี้ สวยดีสวยดี

เช่นเดียวกันกับพิธีกรคนสวยแห่งข่าวใส่ไข่นะ
พี่รถเมย์คนึงนิดตอนนี้เช็คอินอยู่เมาดีฟนะคะ
ก็ปล่อยชุดว่ายน้ำมีทั้งวันพีชแล้วก็บิกินี่
แต่ว่าแฟนคลับก็อดแซวไม่ได้นะคะว่าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วนะคุณ
ทูพีชบิกินี่ก็แล้วยังไงยังไงรถเมย์ก็เรียบร้อยอยู่ดี
ใช่นะคะก็เป็นสไตล์ของรถเมย์เนาะ
หลายสาวก็สวยแซ่บแตกต่างกันออกไปนะคะ